จริงเหรอเนี่ย ไอ้ดอมอย่าทำให้พี่หงุดหงิดนะ ทำไมอะ ทำไมอะ
ผู้ชายคนนี้พี่ชายบอกว่าเฮ้ยเองไปรับหลานหน่อยดิ ค่ะ
ไปอยู่หน้าโรงเรียนรอนาน รอนานเสร็จปั๊บร้อน
พี่ตำรวจอาสาจราจรปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดโบกรถ
โบกรถให้ลูกลูกหลานข้ามถนนอยู่ มาถึงจอดมอเตอร์ไซค์
กระชากคอเสื้อตบพัว ตบพัวหมวกกันน็อก
หัวโยกเลยอะ ที่พูดไปไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะ
พี่ชายใช้ด้วยให้มารับหลานคุณผู้ชมครับข่าวนี้มีแค่นี้
แต่ว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนี่หน้าโรงเรียนการจราจร
กำลังคับข้างเลยคุณผู้ชมฮะกลางถนนมีอาสาสมัครจราจรนะครับ
ยืนโบกรถครับให้เด็กข้ามถนนอย่างปลอดภัยแต่จู่มีมอเตอร์ไซค์พุ่งตรงมาจอด
แล้วกระชากคอเสื้อพี่อาสาจราจรตบหัวพัว หมวกแกหลุดเลยอะ ค่ะ
หมวกแกหลุดกระเด็นเลยอะจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหนีไปครับ
มีครูที่เห็นเหตุการณ์พยายามเข้าไปช่วยแต่ไม่ทัน คุณครูบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่าผู้ชายคนนี้เคยเกาะฮะ เคยก่อเหตุมาแล้วด้วย
เคยทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนโรงเรียนมาแล้วด้วย เหตุเกิดช่วงเกือบห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ
ที่ถนนหน้าโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองฉะเชิงเทราคุณผู้ชม
ส่วนอศพี่อาสาจราจรที่ถูกทำร้ายชื่อพี่สุนทรพิรมราช
อายุห้าสิบเก้าปีนี่ครับโอ้โหมันทำพี่ได้
คือเขาเล่าบอกว่าเขาเนี่ยโบกรถดูแลเด็กข้ามถนนให้ปลอดภัยอยู่หน้าโรงเรียนมาเจ็ด
ปีคุณผู้ชมไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
จึงไม่ได้คิดที่จะระวังตัว พี่ คือพี่คิดว่าพี่โดนตบ
เพราะอะไรพี่สุนทรพี่บอกหน่อยดิ

ไม่ได้พูดอะไรผมผมก็ถามว่า อะไรแค่ผมถามแค่เนี้ยเรื่องอะไรมันก็ไม่พูดอะไร เนี่ยกระชาก
เนี่ยพังหมดเลยกล้องของหลวงเนี่ย อ่า เนี่ยลากลากไป อืมกล้องหลวง
ยาวมากเลย แล้วที่กล้องหลวงสามารถบันทึกหน้าเขาได้ไหม
ผมวันนั้นผมไม่ได้เปิดไม่เคยมีแบบนี้เลย เราทำหน้าที่นี้มานานกี่ปีแล้ว
ปีแล้วเจ็ดปีแต่ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไม่มี
เพราะผมไม่มีอำนาจจับผมอยู่แล้วผมทำงานอาสาเพียงแต่คอยบริ
คุณผู้ชมคิดยังไงกับข่าวนี้อะ พันตำรวจโท
สุรพงศ์ตั้งใจธรรมโชธท่านรองผู้กำกับการสพเมือง
ครับผม ที่เขาทำเขาบอกว่าถูกพี่ชายบังคับให้มารับหลานไง อ๋อ

ก็เลยไปโบกหัวพี่เขาระบายอารมณ์

พี่ชายว่าไงเนี่ยพี่ชายที่เออ

ว่าเอออยู่บ้านเขาเป็นยังไง

นะครับแล้วก็จะส่งตัวฟ้องศาลต่อไป

อย่าให้พี่ทำอะไรให้พี่ร้อนอบอ้าวนะ

พี่สู้คนพี่ตายนานแล้วดอม เออ ครับ